ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่สองกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบสอง ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ครับ
น
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอไซงามนะครับ
จังหวัดกำแพงเพชรชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไฟล์
ชนะ สามสิบสาม ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบหก ไฟต์ครับ
จิม เราเดินทางมาถึง เราเดินทางมาถึง

แล้วก็ก่อนอื่นครับจะไปทราบประวัติของทั้งคู่นะครับ
ฝากถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้ครับ อ่า
สัปดาห์หน้าครับพบกับการแข่งขันไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์รูปแบบใหม่ครับ
กับการแข่งขันมวยไทยห้ายกนะครับ
แต่ที่แตกต่างกับต้องบอกว่าจับที่อื่นนี่ก็คือห้ายกยกละสองนาทีพักสองนาทีครับ
ใช่ครับเราจะเป็นรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะให้แต่เกมการชกก็จะสนุกเหมือนไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
คือปกติธรรมดานะครับมวยไทยห้ายกเนี่ยจะชกสามนาทีพักสองนาที

เราปรับรูปแบบใหม่คือชกสองนาทีพักสอง นาที ครับพักสอง นาที

เพื่อที่จะให้มีเวลาพักเยอะนะครับ แล้วก็เวลาชกนั้นน้อย เพื่อที่ให้เกมการชกนั้นสนุกนะครับ
แน่นอนครับสำหรับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์สัปดาห์หน้าครับมวยมันการันตีมีน็อกครับ
เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือไม่หนีไม่เต้นไม่ถอยมีให้ลุ้นถึงห้าคู่ต่อสัปดาห์
ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานั่นเองครับ
เลขสองเริ่มที่สามกันยายนนี้คู่แรกครับ
เชียร์มันทุกวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ที่คุณภาพถ่ายทอดสดกีฬามวยไทยอะกีฬาไทยนะครับประธานโทษครับ
และบนเวทีครับทางด้านมุมน้ำเงินครับ
เจ้า กิติชัยครับสรจรินนายกิติแจ่มสุวรรณครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วัย ยี่สิบ ปี
นายกฤษดาสุวรรณจิตครับจากไซงามกำแพงเพชร ยี่สิบ ปีครับ
สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งจากค่ายมวยสวัชระยิม
ล่าสุดมาพลาดท่าแพ้น็อกให้กับยอดปราบศึกชอสังมาภัยครับที่นี่แหละครับ เอาละครับ
นี่คือคู่ที่สองของรายการมีอีกหลายคนนะครับเป็นห่วงคุณจิ้ง
บอกว่าบริษัทเอเชียไฟติ้งนั้นทำมวยไทยสามยกสนุกอยู่แล้ว
แล้วคิดยังไงถึงจะไปทำมวยไทยห้ายก
ซึ่งทางบอร์ดบริหารของบริษัทเอเชียไฟติ้งและก็ทีมงานหลายๆคนเนี่ย
ยืนยันการันตีได้เลยว่าเราจะทำมวยไทยห้ายกให้สนุกเหมือนมวยไทยสามยก
ต้องบอกว่ากีฬาที่ ออกมาจากเอเชียไฟติ้งนี่เราคัดเรามีการทดลอง
ไม่ดีจริงเราไม่ทำออกมาให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับ
ก่อนที่จะมีการชกจริงนี่เราจะมีการ ลองทำมาแล้วแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าสนุกจริง
สัปดาห์หน้าได้เห็นกันแน่นอนครับ
โอ้โหซูเปอร์เบียร์จิ้มลำตัวครับ

กิติชัยพยายามจะสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับ
กิติชัยนี่เป็นพี่ชายของยอดขุนพลอสมิลานะครับหรือว่ายอดขุนพลสรจริน
เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิตเลยแหละครับแม่แล้วสไตล์การชกก็ใกล้เคียงกันเลย
ต้องบอกว่าน้องชายนี่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์นะครับ กับมวยไทยสามยก
โอ้โหศอกซ้ายครับนี่ครับมาแล้วครับ
ขุนศอกคนใหม่ครับซุปเปอร์เบียร์
ในอดีตนั้นมีพรานศอกร้อยเข็มกับยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิ
ปัจจุบันนี้มีซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมนี่แหละครับ

นี่ครับพยายามกระแทกซ้ายครับหัวด้วยแข้งซ้ายหน้าครับซุปเปอร์เบียร์

ซุปเปอร์เบียร์นี่ผมตั้งฉายาให้เป็นศอกขวานสองเลยครับ
เพราะหน้าตารูปร่างแล้วก็ลีลาการชกนี่เหมือนกับศอกขวานอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิครับ
โอ้โหนี่ครับและที่อาวุธเด็ดของเขาก็คือศอกเหมือนกันครับ
เอาละครับ กิติศักดิ์
กิติชัยพยายามจะใช้หมัดครับ
โอ้โหแม่หมายก้านคอครับจังหวะนี้
เสียหลักไปครับแข้งขวาของธนกิติชัยเติมเข้ามา
มาครับพยายามจะค้ำไว้นี่ครับแข้งขวา
ซุปเปอร์เบียร์คืนตัดล่างไม่ลงไม่ลงเติมด้วยแข้งขวาครับ
เอาคืนจนได้ครับกิติชัย
ซุปเปอร์เบียร์โยกหาเหลี่ยมหาจังหวะ
กิติชัยโอ้จังหวะล็อกแม่
จังหวะเตะขวาและต่อยขวาของซุปเปอร์เบียร์ครับ

หนักครับทางด้านกิติชัย
ทุบซ้ายตัดลำตัวศอกอ่าศอกซ้ายครับ

ขวายาว โอ้จังหวะวางแข้งขวาของกิติชัย
เวียรอจังหวะอยู่ครับ
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเอง
โอ้โหรอจังหวะที่จะสวนด้วยศอกอย่างนี้ครับ
เป็นรูปเกมที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้าครับนี่คือคู่ที่สองครับ
จังหวะสาดด้วยแข้งขวาครับของทางด้านกิติชัย
อื้อหือเอาละครับจังหวะต่อยลำตัวเจอสวนด้วยหมัดหนึ่งสองเหมือนกันครับ
แล้วนี่ครับจังหวะปักศอกโอ้โหเฉียว

เลยครับ เดี๋ยวนี่ครับหมายก้านคอครับตวัด

ยกครับต้องบอกว่ารูปเกมนี่ค่อนข้างบีบหัวใจเลยครับ

กิติชัยนั้นประเภทบูสู้ทรหดเดินลุยอยู่แล้วครับ
สไตล์เดียวกับน้องชายแล้วครับแชมป์ยอดขุนพล
สรจรินหรือว่ายอดขุนพลอสมิลาครับ
เอาละครับ ว่ากันต่อยกที่สองครับ

ขวามา เปิดเกมลุกเข้าใส่เลยครับโอ้ โห

โอ้โหพยายามจะลุกครับไหวไม่ไหวครับ
แม่บริเวณเปลือกตาทางด้านซ้ายครับ

เสียไปหนึ่งนับครับซูเปอร์เบียร์โอ้ยศอกซ้าย

อ่า

โอ้แตกต้องบอกว่าไฟที่แล้วก็แตก

โอ้โหเกมกำลังสนุกทีเดียวครับ
เป็นเปลือกตาครับใต้คิ้วเลยครับค่อนข้างอันตรายครับ

ขวามาก่อนครับเจอหมัดสวนเข้าไป
แล้วโอ้ยฟันเขาก่อนครับแล้วมีอาการเมา
ต่างฝ่ายต่างฟันแล้วนี่ครับโดนศอกซ้ายดอกนี้เข้าไปครับ
โอ้โหนี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยศอกซ้ายครับตัวเองเมาก่อนครับ
น่าจะโดนตั้งแต่จังหวะบวกครับ
เลือดนี่ไหลออกมา นี่ครับอืม
ไม่รู้ว่าหัวชนหรือว่าศอกนะครับแล้วทิ้งซ้ายอีกทีครับ
โอ้โห โอ้โหดูครับใต้ตาใต้เปลือก ใต้คิ้วนะครับ
โอ้อันตรายจริงครับจังหวะนี้นี่ครับฟันด้วยศอกซ้ายอีกทีครับ
ปิดฉากเลยครับ โอ้โหเกลือจิ้มเกลือครับ
เอาละครับส่งตรงขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ มีแตกด้วยนะครับคู่นี้
เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่นะครับกับรายการ